คุณผู้ชมคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะมีผู้ช่วยพยาบาลคนนึงไปเอาหมามุ้ยเทใส่รถจักรยานยนต์
อืมจนสัญญาณเตือนดังก็วิ่งหลบหนีไปแต่กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
ผู้เสียหายเขาไปแจ้งความนะคะแต่ที่มาที่ไปเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังให้ดูภาพก่อนค่ะ
นี่นะคะครับผู้ช่วยพยาบาลคนนี้นะคะเอาหมามุ้ยไปเทบนรถจักรยานยนต์
ใส่ถุงมานี่ลาดเลยเทใช่เทเลยแล้วเดี๋ยวเธอจะรีบหลบไป
สัญญาณมันดังเตือนนี่ไงนี่วิ่งเลยนี่ค่ะครับมีเพจดังแชร์คลิปนี้นะคะ
แล้วคนก็แชร์กันเยอะเหมือนกันคือตามที่มีการแชร์คลิปคลิปเนี้ย
มีข้อความบอกว่าทำไมชุดที่ใส่กับการกระทำมันสวนทางกัน
เอาหมามุ้ยมาเทใส่รถแบบนี้เราแจ้งความได้ไหม
ทีมข่าวของเราตามเรื่องนี้ให้นะคะครับไปเจอกับคุณไก่
แฟนสาวของผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังว่าแฟนนุ่มทำงานเป็นช่างฝ่ายเทคนิค
ผู้ก่อเหตุเป็นผู้ช่วยพยาบาลสาวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งย่านรังสิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบห้าสิงหาคมแฟนนุ่มจอดรถไว้ที่โรงพยาบาลแล้วก็เข้าไปทำงาน
ตัวเธอเดินเล่นรอที่ห้างสรรพสินค้าคือรอแฟนนุ่มเลิกงานสามทุ่ม
หลังเลิกงานแฟนก็โทรหาจากนั้นก็เดินไปที่รถพร้อมกัน
แต่เขาสังเกตเห็นความผิดปกติบนเบาะรถค่ะครับ
ก็เลยเพ่งมองดูดีว่าเอ๊ะมันอะไรแปลก
ก็เลยรู้ว่ามันคือหมามุ้ยกระจายเต็มเบาะเลย
แฟนนุ่มก็เอาน้ำล้างรีบขี่รถกลับบ้าน
ระหว่างขี่กลับยังมีหมามุ้ยที่ล้างไม่หมดนะคะ
ยังมีอยู่เลยนะครับมันก็ปลิวก็คันกันเต็มตัว
นี่นะคะนี่ไงคะหมามุ้ย เขาก็เลยเอ๊ะใครทำ
ครับอยู่ดีดีหมามุ้ยจะมาอยู่บนเบาะรถจักรยานยนต์แบบนี้ได้ยังไง
ก็เลยไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดในวันถัดไป
เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะครับคือนอกจากนี้นะคะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ช่วยพยาบาลคนที่ก่อเหตุตามคลิปภาพ
เขาส่งข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กไปต่อว่าเธอด้วยนะเธอบอกนะ
ครับแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรก็ไม่คิดว่าจะมาโอ้โห
เอาหมามุ้ยมาเทใส่รถจักรยานยนต์ของแฟนหนุ่มของเธอแบบนี้
เราเพิ่งล้างรถนะคะเราเพิ่งล้างรถเสร็จแล้ว
ไก่ก็คิดขึ้นได้ว่าหรือว่ามันจะเป็นนกนกที่มาตีกัน
แล้วก็ปีกหักแล้วก็ผลล่วงลงแล้วก็เออไม่ใช่
พอดีไก่มองไปเห็นข้างล่างซึ่งมันเป็นหมามุ้ย
ค่ะ ค่ะ รู้ทันทีค่ะ ว่าเป็นหมามุ้ยโรยตรงเบาะรถค่ะ คือเรารู้ทันทีเลยไหมฮะ
แล้วก็หน้ารถด้วยหน้ารถใช่ค่ะซึ่งจะให้เราขับ
คือเขาไปเช็คที่ที่โรงพยาบาลนะคะ
แล้วเธอก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่า หลังจากที่มีการเอาหมามุ้ยไปเท
แม่ของฝ่ายชายที่ต่างจังหวัด
บอกว่าจะฆ่าให้ตายทั้งสองคนถ้ายังไม่เลิกกัน
เราสองคนแล้วก็ จะจะบุกมาถึงห้อง ค่ะจะเอาหนักกว่านี้หนักกว่าที่เอาหมามุ้ยมาโรยอะค่ะเขาบอกว่าเขาแค้นแต่เขาไม่ไม่รู้ว่าแค้นเรื่องอะไร อืม อืม แต่แฟนเรายืนยันว่าเลิกกันโดยดี เลิกกันโดยดีค่ะเขามาทำทำไม ในเมื่อเราไม่รู้จักกันเราไม่เคยรู้จักกัน แล้วเราก็ ไม่เคยมีเรื่องอะไรกันนะคะ อืม
แต่มันมีประเด็นตรงนี้ค่ะ
คือฝ่ายชายที่เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์บอกว่า
ก่อนหน้านี้นะคะเคยคบหาอยู่กินกับผู้ช่วยพยาบาลคนก่อเหตุนะคะ
อยู่กินกันมาห้าปีมีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุสี่ขวบ

ตัวฝ่ายชายก็มาคบกับนางเสาไก่คนที่ให้ข้อมูลกับเราอะค่ะ
ก็คบกับนางสาวไก่ได้ประมาณสิบเดือน
แต่ฝ่ายชายยืนยันว่าก็เลิกรากับผู้ช่วยพยาบาลคนนั้นน่ะ

ฝ่ายหญิงก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร
ฝ่ายหญิงก็มีแฟนใหม่ไปแล้วด้วยซ้ำ
ทีมข่าวไปที่โรงพยาบาลที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
ที่ฝ่ายบุคคลบอกว่าเตรียมเรียกผู้ช่วยพยาบาลคนที่ก่อเหตุ
และผู้เสียหายไปสอบสวนอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง

หมามุ้ยถามว่าหน้าตาเป็นยังไงเผื่อบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ
ก็เป็นฝักคล้ายถั่วขนสีน้ำตาลอมทองค่ะ

หลุดร่วงง่ายกับปลิวตามลมประเด็นคือถ้าไปโดนมันเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว
มันจะคันมากคันแบบปวดแสบปวดร้อนบวมแดงเลยอะค่ะ